นี้น่ะ
โถยรถมันจะระเบิดปะ

มันต้องกลับไปแล้ว
มันต้องกลับไปแล้ว
มันต้องกลับไปแล้ว
มันต้องกลับไปแล้ว
ทางหน้าคลูม
มันเกิดจากอะไรละ
ดามมันสามารถไปได้
สงสารแกอะแต่ว่าจะช่วยอะไร
ทำไมฟันมันออก
เห้ยที่นี่ฟันไฟไหม้
เมตรต่อชั่วโม
ฟันเขา ดำจัง โอ้ ย โอ้ยฟัน ไหนอะ อ่า ข้อควร ระวัง ขอให้ ใส่ใจดูแล รักษา สุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศ
เลย
เฮ้ย ถอย รถเขาจะระเบิดปะ